น้องยูกิหายทองคำค่ะคุณผู้ชมค่ะ
ล่าสุดทำความฝันของตัวเองได้สำเร็จอีกหนึ่งอย่างแล้ว
นั่นก็คือการสร้างบ้านให้กับตัวเองด้วยน้ำพักน้ำแรงของน้องเองค่ะ
เนี่ยค่ะเราเพิ่งจะอ่านข่าวกันไปนะว่า
บ้านที่น้องสร้างให้กับคุณพ่อคุณแม่อยู่ที่จังหวัดอุดรเนี่ย
เพิ่งจะลงเสาเอกเสาโทจำนวนสิบเจ็ดต้นไปเมื่อสัปดาห์
บอกว่าจำได้ว่าอลังการมากสิบเจ็ดต้น
ใช่บ้านเขาน่าจะใหญ่มากแน่นอนนะคะ

จริงเนี่ยน้องยูกิเขาตั้งงบอยู่ที่หกล้านบาทไป
ไปมาคือมันรวมตกแต่งภายในอะไรต่างปลาไปสิบล้านบาทคุณผู้ชมค่ะ
โดยบ้านหลังนี้น้องตั้งใจออกแบบเองนะคะเป็นบ้านสองชั้นคือเป็นหลังใหญ่พอสมควรแหละ
แต่กว่าที่จะประสบความสำเร็จได้อย่างทุกวันนี้
ยูกิบอกว่าใช้เวลาถึงเจ็ดปีนะบนเส้นทางแห่งเสียงเพลงเนี่ย
ที่อดทนฝ่าฟันจนทำให้น้องมีวันนี้
คือน้องเนี่ยนั่งนึกภาพเมื่อก่อน
สมัยเด็กที่บ้านหลังเก่าเป็นบ้านไม้

ก็ต้องเอากระดาษมานั่งพัดกัน

แล้วมันก็เป็นจริงค่ะออกแบบไว้สองชั้นค่ะก็หลังใหญ่พอสมควรค่ะ

ทำได้แล้วนะความสำเร็จไปอีกขั้นอีกขั้นอะไรอย่างนี้ค่ะ อืม

แล้วก็เก็บหอมรอมลิฟต์มาตลอดเจ็ดปีนะคุณผู้ชมนะ